ร้านแนะนำเพราะว่าผมไปทานมาแล้วทานจริงด้วยในช่วงของตลอดกิน
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเพชรบุรี
นี่ เลย พาไปที่นี่ ไปร้านป้าเฉลียว
บอกเลยว่าครัวป้าเฉลียวเนี่ยอร่อยมาก
แล้วถ้าคุณอยากจะทานแล้วก็ลองโทรไปสั่งได้ดู
แต่ยังไงซะก่อนที่จะตัดสินใจไปดูภาพกันก่อนในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
มาถึงจังหวัดเพชรบุรีทั้งที
อยู่แถวชะอำด้วยแล้วก็ต้องไปให้ได้

ผมว่าเราไปถามชาวประมงที่แพร่ปลากันดีกว่า
ซึ่งแพร่ปลามันเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบอาหารทะเลที่สดใหม่สะอาด
พร้อมแล้วไปกันเลย
ถ้ามาเพชรบุรีแล้วต้องการวัตถุดิบสดไปทำอาหารทะเลแล้วล่ะก็
ต้องมาที่แพร่ปลาปากคลองบ้านท่าแห่งนี้เลย
พามาตรงนี้นะบอกเลยมีแต่ของสดของอร่อยทั้งนั้นเพราะว่า
ของทะเลที่นี่เขาหากันมาแบบสดเลยนะ
โอ้โหนี่เลยนี่เลยสวัสดีครั บ สวัสดีครับ
เอาออกมาจากอวนออกมาจากแหนี่คืออะไร?
ปูม้าครับ โอ้โหดูสิครับ

ครัวป้าเฉลียวนี่แสดงว่าต้องเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อในย่านนี้

แบบนี้แล้วก็หิวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปู
ครัวป้าเฉลียวร้านอาหารพื้นบ้านขนาดใหญ่ที่ไม่ว่าจะสั่งเมนูไหน
ร้านนี้เขาใส่ใจในทุกจานเรื่องรสชาติอาหารไม่ต้องพูดถึง
เพราะอร่อยครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนานถึง

เจ้าของร้านครับสวัสดีครับ

แต่เราเจ้าของชื่อพี่หนู

แม่ยายก็คือทำรุ่นแม่ทำมา

คือดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่แพปลา มัน

จนกลายมาเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อแถวนี้ฮะ

มาซื้อของสดแล้วก็ให้แม่ย่างให้มั่ง
นึ่งมั่งแล้วก็จ้างทำน้ำจิ้ม
แล้วเห็นบอกว่าเตรียมส่งต่อให้กับรุ่นต่อไป
ครับขณะนี้ก็จะให้ลูกชายแหละครับ
คนโตมารับช่วงต่อ

สด สะอาด ถูกแล้วก็อร่อย
จานนี้ตั้งสี่ตัว
เฮ้ยแพงไหมเนี่ย จานนี้อยู่หกร้อยห้าสิบบาท
บาทกับปูม้าสี่ตัวตัวใหญ่
ถูกจริงน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลย

เพราะลูกค้าบางท่านทานหอยนรมไม่ได้
เนื้อปูที่ใช้นะเป็นเนื้อปูก้อนแบบก้อน
รสชาติมันออส่วนแหละรสชาติมันอร่อยแบบออส่วนแต่ว่าแป้งอะมันไม่ได้ยืดเป็นเหนียวๆเลยนะ

แล้วเนื้อปูที่นี่อร่อยมากสดจริงอร่อยจริง

เห็นบอกว่าเป็นเมนูโบราณของคนเมืองเพชร

คือมันเป็นภาษาโบราณของคนเมืองเพชรใช่ไหมครับ
กุ้งเคยตัวเล็กก็มาผสมกับพริกแกง

ก็คือของเราเป็นงบปลาอินทรีย์
คือเอาเนื้อปลาอินทรีมาตีกับพริกแกงเนี่ยครับ

รู้สึกได้ถึงความหวานคือหวานเนื้อปลา
มันสดแล้วมาเป็นชิ้น

กลิ่นดีจริงหอมกลิ่นใบตองคุณผู้ชมฮะ

จากเมนูนี้เป็นเมนูโบราณ
จนมาเป็นเมนูปัจจุบันนี่คือ

เพียงแต่ว่าเอามาทำร่วมกับหอยแมงผู้
หอยแมลงผู้ที่นี่อร่อยจริงเลยนะ
คือมันก็คือห่อหมกนั่นแหละรสชาตินะฮะ

เผื่อว่ามาพักแถวชะอำ

ที่นี่เขามีบริการส่งให้ในระแวกพื้นที่ชะอำนะ
คุณผู้ชมอยากจะมาแต่กลัวมาไม่ถูก

ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ
วิ่งเส้นเพชรเกษมมามุ่งหน้ามาชะอำเนี่ยครับ
แต่ก่อนถึงชะอำมันจะมีแยกเลี้ยวซ้าย

คือวิ่งมุ่งหน้าชายทะเลก็ถึงมีป้ายบอกตลอด
เพื่อยืนยันการันตีความอร่อยของร้านนี้
เราก็จะมอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวี
ให้กับทางร้านไปเลยครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก
สัปดาห์หน้าผมและรถอีซูซูคู่ใจจะพาคุณผู้ชม

ติดตามกันได้ในช่วงตลอดกิน เห็นแล้วท้องร้อง ท้องร้องสิคะอิ่มอยู่คนเดียวเนาะ เอายังไงมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปกิน
เพราะช่วง นี้เนี่ยยังติดเรื่องของพรกฉุกเฉิน ใช่ไหม ผ่ มแนะนำว่าลองโทรไปสั่งดูสำหรับใครที่อยู่แถวชะอำนะฮะอยู่ แถวบริเวณจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ลองโทรไปกันได้ เนี่ยแหละฮะ ค่ะ ใช อืม ค่ะ ก็จะได้มีแบบเมนูอาหาร